คุณผู้ชมดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยค่ะ

เพราะว่าเราพบผู้ป่วยใหม่เพียงแค่เลขสองหลัก

หลังจากที่เจอมาสามร้อยกว่าสองร้อยกว่าหนึ่งร้อยกว่านะคะ
แต่ว่าวันนี้เราพบผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพค่ะ
เป็นผู้หญิงไทยอายุสี่สิบแปดปี
ทำหน้าที่ขับรถรับส่งแรงงานชาวเมียนมานะคะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.

เรามีผู้ป่วยรายใหม่ ห้าสิบเก้า ราย
ติดเชื้อในประเทศ ห้าสิบเอ็ด ราย

และค้นหาเชิงรุก ยี่สิบสาม รายนะคะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศแปดรายค่ะ
แต่วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหนึ่งศพ
เพราะฉะนั้นผู้เสียชีวิตสะสมเราอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ศพนะคะ
สำหรับรายละเอียดผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเนี่ย

ขับรถรับส่งแรงงานเมียนมาร์ที่ด่านสะพาน

เริ่มป่วยตั้งแต่สิบหกธันวาคมปีที่แล้วแล้วค่ะ
จากนั้นก็เข้ารับการตรวจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ธันวาคมคุณหมอวิเคราะห์ว่าเป็นคออักเสบ

จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม
ก็เข้ามารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ธันวาคมตรวจพบโควิดสิบเก้าและอาการแย่ลง
ทีมแพทย์พยายามอย่างหนักที่จะรักษาให้ปลอดภัย
แต่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาค่ะ

แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
มีรายงานว่าคนไทยและชาวเมียนมาสิบรายที่อยู่ในสถานที่กักโรคของรัฐ

ได้รับการตรวจหาโควิดสิบเก้ารอบสุดท้าย

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจซ้ำอีกครั้งแล้วก็อยู่ระหว่างรอยืนยัน

หรือเป็นการติดเชื้อใหม่ในระหว่างกักตัว
ส่วนผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ด รายที่ทีมแพทย์ชุดเคลื่อนที่เร็วประจำรถฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากไปรับตัวมาจากเมียนมาเมื่อวานนี้เนี่ยถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วสามรายโรงพยาบาลอำเภอแม่ระมาดหกรายแล้วก็โรงพยาบาลอำเภอพบพระสิบสองรายค่ะ